นั้นพี่เล่าไงแต่ผลมันออกมาแล้วว่าสุดท้ายเขาโกหก

ก็คือผัวไม่รู้ไงก็คือเรื่องของเรื่องอะเมียเนี่ยคือโกหก
คือเมียบอกว่าก่อนหน้านี้ตั้งท้อง
พอตั้งท้องเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าช่วงประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย

เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมีเลือดออก
ก็เลยบอกผัวผัวก็มาดูบอกว่าไม่เห็นจะมีเลือดอะไรเลย

หลังจากนั้นเธอไปดูของเธอเองเธอบอกว่ามันเหมือนกับมีเลือดออกมาเนี่ยเป็นสองก้อน
เธอก็เลยทึกทักว่าเธอน่าจะท้องแฝด
หลังจากนั้นก็กลัวว่าผัวเนี่ยเสียใจ
ก็เลยไม่บอกก็ปิดบังมาตลอดเหมือนขี่หลังเสือ
จนกระทั่งสุดท้ายก็มาสร้างเรื่องแบบนี้แหละ
แล้วก็มาโป๊ะแตกตรงที่หลวงพ่อ
หลวงพ่อสวัยนั่นแหละที่วัดนั่นแหละที่ไปรับศพเด็กด้วยกัน
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นพุงไหมล่ะ
แต่ทุงนางก็เหมือนคนทองนะเธอเนาะ
ก็นั่นไง แต่ว่า อ่าแต่ก็ไม่ใช่ไงใช่ไหม อู้ ใส่ซักผ้าอ้อมใหญ่เลยเธอเอ้ย
สุดท้ายแล้วพระก็บอกว่าแหมจริงแล้วเนี่ย

อัตมาเองก็บอกว่าให้ทางทางคุณแม่เนี่ย
เขาเอาสายสินเนี่ยผูกกับมือเด็กนะ
แต่ปรากฏเลยผูกกับผ้าอัตมาก็ไม่ได้สนใจอะไร
พอกลับมาถึงที่วัดอัตมาก็นู่นเข้าห้องน้ำก่อน
เดินออกมาอีกทีกำลังจะปิดฝาโลงอัตมาก็บอกไหนขอดูหน่อยสิ
ว่าผูกที่ข้อมือหรือยังปรากฏว่าอ้าวยังไม่ผูกข้อมือ

แล้วก็เอาสายสินเนี่ยไปผูกเหมือนกับมัตตาสังนั่นแหละ

เสร็จพอเปิดมาเอาศพเด็กหายไปก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว

เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าอ้าวเฮ้ยทำไมพ่อ
เนี่ยถึงได้มีการไปแจ้งไปโวยวายว่าโรงพยาบาลเนี่ยทำศพเด็กหายไป
เนี่ยนะฮะก็เป็นประเด็นประเด็นที่เกิดขึ้น
แต่ล่าสุดเนี่ยเขามีการตำรวจเนี่ยเขาแจ้งข้อเก่าหาเรียบร้อยแล้วนะ
จริงเขาก็บอกว่าเขาขึ้นไปชั้นสามไปรับศพลูก
แล้วก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยส่งให้พยาบาลไปพยาบาลก็ไปห่อออกมาให้
แต่จริงวันนี้มันมีคลิปอันหนึ่งหลุดออกมาแล้วอันนี้คือชั้นสามนะอันนี้คือชั้นสาม

อันนี้คือชั้นสามที่เธอบอกเธอไปตั้งแต่ประมาณสักสี่โมงกว่า
แต่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาดูตั้งแต่บ่ายสองมาจนถึงค่ำเลยไม่เจอเธอเลย
ไม่ได้ปรากฏกายอยู่ที่ชั้นสามนะฮะ
แต่ที่มันแปลกกว่านั้นก็คือตัวเธอเองเนี่ยก็ยังไปโกหกต่อเนื่อง
แบบโอ้โหแบบจับจับไม่ได้อะ
แม้กระทั่งคุยกับผมนี่ก็พูดตอบโป๊ะหรือผมถามก็ตอบตอบ
แม้กระทั่งไอ้ไอ้รูปไอ้ไอ้กล้องไอ้อะไรนะอัลตราซาวอะ

ถ่ายแบบซูมเข้าไปแล้วก็ถ่ายมาอะไรอย่างนี้
ปรากฏล่าสุดมันมีทางคลินิกที่เขาเป็นคนตรวจเนี่ยอันนี้
ไม่เป็นคลินิกที่เขาตรวจอันนี้เลย รูปเนี้ย

ถ้าเกิดว่าทางฝั่งของคุณเตยเนี่ย
อยากจะไปไปถ่ายก็ไม่ต้องไปก๊อปของคนอื่นหรอกไปหา

อืมเขาว่างั้นนี่เห็นไหมนี่มาเปรียบเทียบให้ดูเนี่ย

ก็คือเป็นคลิปในร้านกาแฟ

ฝ่ายหญิงเนี่ยเข้าไปในร้านกาแฟนี่

แล้วก็เดินออกมา อืมเนี่ยใส่ชุดสีดำ นะคุยโทรศัพท์นู่นนี่นั่นเหมือนกับ กำลังคุยกับสามี อืมอืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวดูนะเขาก็จะเอาผ้าขนหนูออกมานี่เห็นไหม
เป็นพ่งเป็นผ้าเป็นอะไรออกมาก็ห่อกันไป อืม พอห่อเสร็จปุ๊บเนี่ย อืม
แต่จริงจริงมันจะมีคลิปอีกตัวที่เธอเดินออกมา อืม เสร็จแล้วก็น่าจะ
กลับไปที่รถซึ่งพระก็อยู่แล้วก็ไปต่อเนื่องกับตรงนั้น
แล้วสรุปคนก็จะถามเยอะมากว่าอ้าวแล้วเขาจะโกหกทำไม
เขารักผัว อืม คือตอนนี้นะฮะตำรวจเองก็แจ้งความนะครับกลับ อ๋อรักผัว
ในข้อหาแจ้งความเท็จครับ พร้อมกับนำตัวคุณเตยเนี่ยนะฮะ
ไปส่งสารเพื่อพิจารณาคดีนี้นะครับ เรื่องประกันตัวก็ต้องอยู่ที่
พินิษฐ์ของศาลด้วยนะครับ ส่วน นัทนะก็เป็นพยาน
มาให้ปากคำเท่านั้น ก็ไม่ได้แจ้งความสามี
เพราะสามีเนี่ยไม่รู้จริงแต่สามีก็บอกว่าถึงเมียจะเป็นยังไง
ผมก็ยังรัก ไม่ปล่อย มือเมียอ่าเขา รักของเขาอืม ก็รักของเขา อืม
คุณแม่ของน้องผู้หญิงเขาก็เข้าใจเหมือนกันว่าลูกสาวท้องเหมือนกัน
แม่ก็โกรธเหมือนกัน แล้วคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องเลยไงอืม
ทุกโรงพยาบาลล่ะโรงพยาบาลก็คงจะมีการดำเนินคดี
เดี๋ยวต้องรอดูทางโรงพยาบาลเขาออกมาบอกว่าไงอืมอะฟังเสียงผัวนิดนึงไหมครับ

ส่วนตัวผมนะครับ ก็ขอโทษนะครับ ทุกคน ขอโทษทุกคนนะครับ
ที่ทำอะไรไปเนี่ยไม่ทันได้ยั้งคิดนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมันมีอะไรที่ที่ลึกซึ้งที่ผมไม่รู้มาก่อนครับ
มันก็เลย ผิดพลาดไปทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นะครับ
แต่เมียเขามีมีหน้าท้องอยู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าท้องใช่ไหมล่ะ อืม อืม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
ละลอกแรกมันบอกกำลังตัดชุดละลอกสองมันบอกชุดเสร็จแล้ว
แต่กลัวคนมุงแล้วลอกสามนี่มันคงบอกชุดหาย